ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าทำให้จิตใจของชาวโคราชนะฮะ
ก็ต้องสะเทือนขวัญกันมากนะครับแม้ว่าจะผ่านพ้นเหตุการณ์มาได้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
แต่ก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับชาวนครราชศรีมานะครับ
ได้มาจุดเทียนเพื่อไว้อะไรให้กับผู้ที่เสียชีวิตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
อยู่ที่นครราชศรีมานะครับจะรายงานสดเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับชาวจังหวัดนครราชศรีมานัดหมายกันผ่านทางโซเชียลมีเดีย
มารวมตัวที่บริเวณลานย่าโมแห่งนี้ในการจุดเทียนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิต
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยทั้งหมดนั้นต่างยังคงเศร้าโศกเสียใจ
และก็ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ในวันพรุ่งนี้เตรียมส่งนักเยียวยาจิตใจเข้าพื้นที่ครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือภาพของชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ที่มีการนัดหมายกันทางโซเชียลมีเดียนะครับ
เพื่อร่วมกันจัดกิจกรรมไว้อาลัยให้กับประชาชน
และเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
กรณีคนร้ายบุกเข้าไปกราดยิงในพื้นที่เมืองโคราช
ซึ่งกิจกรรมนี้จัดบริเวณลานย่าโมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
โดยชาวโคราชนั้นมารวมตัวกันที่ลานแห่งนี้นับพันคน
ทั้งหมดต่างอยู่ในอาการโศกเศร้านะครับ
เพราะเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนความรู้สึก
เพียงแต่ชาวโคราชเท่านั้นแต่ยังสะเทือนใจชาวไทยและต่างชาติ
ทำให้ชาวโคราชจึงอยากจุดเทียนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสามคน
เขียนข้อความส่งต่อความรู้สึกให้ชาวโคราช
และให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด
หนึ่งในผู้ที่มาร่วมกิจกรรมบอกกับผมนะครับว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้สะเทือนใจมาก
เพราะไม่คาดคิดว่าจะมีผู้เสียชีวิต
และได้รับบาดเจ็บมากมายถึงขนาดนี้
ส่วนตัวแล้วอยากให้กำลังใจกับทุกคนที่มีกำลังใจเข้มแข็ง
พร้อมอยากส่งต่อความรู้สึกให้ผู้เสียชีวิต
ได้รับรู้ว่าขอให้ไปสู่สุขติ
และไม่อยากให้มีการจองเวรจองกรรมกันอีก
ฟังความรู้สึกของชาวโคราชกันครับ
เพราะว่ามีเพื่อนที่ทำงานแล้วก็มีคนที่เรารู้จักมีส่วนหนึ่งที่เสียชีวิตในในนั้นด้วยมันไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนแบบนี้แล้วก็สูญเสียเยอะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อว่าคนไทยศาสนาพุทธจะทำได้ขนาดนี้ไม่ว่าใครก็เป็นคนไทยด้วยกันวันนั้นพี่อยากให้ทุกดวงวิญญาณให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้อโหสิกรรมแล้วก็ให้ไปสู่ที่ดีๆ ไม่ต้องพยาบาท
ขณะที่นายจุติไกรเลิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์เป็นตัวแทนของรัฐบาล
เข้าร่วมกิจกรรมกับชาวโคราชนะครับ
โดยท่านบอกว่าหลังจากนี้จะมีการเยียวยาจิตใจอย่างเร่งด่วน
ญาติของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
รวมถึงให้คำปรึกษากับผู้ประสบเหตุทั้งหมด
ระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว
เพื่อให้สามารถฟื้นฟูจิตใจให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด
คุณผู้ชมครับผมย้อนกลับไปสำหรับปฏิบัติการตลอดทั้งคืนของเมื่อวานนี้
เพราะว่าช่วงเวลานี้ถือเป็นการปฏิบัติการสำคัญในการกระชับพื้นที่
ควบคุมตัวคนร้ายและช่วยเหลือตัวประกัน
ซึ่งช่วงเวลาที่ทีมข่าวมาถึงเนี่ย
มีการยิงกันปะทะกันระหว่างคนร้ายกับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ

และมีเสียงดังขึ้นต่อเนื่องห่างกันไม่กี่นาที
กลางชาวบ้านที่ทยอยกันออกมาจากภายในห้าง
โดยมีตำรวจและทหารคอยคุ้มกันอย่างแน่นหนา
ที่เสียงปืนนั้นจะสงบไป
และสถานการณ์นั้นเริ่มกลับมาตึงเครียดอีกครั้งในช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง
ซึ่งมีการปะทะกันอีกรอบนะครับ
ซึ่งคนร้ายได้เดินอยู่ภายในห้าง
ก่อนที่ในเวลาประมาณตีสามจะมีความเคลื่อนไหวสำคัญ
ที่คนร้ายพยายามหลบหนีไปทางหลังห้าง
โดยยิงถังแก๊สเปิดทางแต่ไม่สำเร็จ
ซึ่งชั้นนี้ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ของคนร้าย
เพราะมีบันไดเลื่อนทางลงเพียงทางเดียว
หากมีขาใครก้าวลงมาแม้แต่ก้าวเดียวนั้น
คนร้ายจะยิงทันทีครับ
ตลอดเวลาตั้งแต่ช่วงตีสามจนถึงเช้า
ผมได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะนะครับ
กลางเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารพร้อมอาวุธหนักครบมือ
ทยอยกันเข้าไปด้านในตัวห้าง
ก่อนที่ช่วงเวลาประมาณแปดโมงกว่า
จะมีเสียงปืนดังขึ้นอีกสองชุด
แรกดังประมาณสี่ถึงห้านัด

มีเสียงดังรัวติดต่อกันหลายสิบนัด
นั่นหมายความว่าตำรวจนั้นได้จบปฏิบัติการ

ยืดเยอะยาวนานกว่าสิบแปดชั่วโมง
ก่อนที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.

จะเดินออกมาจากด้านหน้าห้างนะครับ

ปฏิบัติการครั้งนี้ได้จบลงแล้ว

บังคับการตำรวจสอบสวนกลาง

หน่วยคอมมันโดกองบังคับการตำรวจราชวรรลบ

หน่วยฮานุมานกองบังคับการปราบราม

กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ

กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ

ซึ่งถือเป็นวีรบุรุษในการช่วยเหลือ
คนเจ็บและต่อสู้กับคนร้าย

เคลื่อนย้ายศพออกจากโรงพยาบาลมหาราช
ไปที่กองบินหนึ่งนครราชศรีมานะครับ

ในเวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที

และจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ที่วัตรีทศเทพวรมหาวิหาร

กิจกรรมที่บริเวณลานย่าโมแห่งนี้

แต่ยังมีประชาชนที่อยู่บริเวณจุดนี้

แล้วก็มีการวางดอกไม้ให้กำลังใจอยู่นะครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่

จังหวัดนครราชศรีมาครับ

รายงานสดมาจากนครราชศรีมานะครับ